เรื่องราวของแม่ค้าข้าวมันไก่ค่ะถูกแก๊งเงินกู้นอกระบบคมขู่
ใช้สีสเปรย์พ่นใส่ร้านเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงประมาณตีสามสี่สิบนาที ครับ
เงินกู้นอกระบบสองคนนะคะขี่รถจักรยานยนต์มานะคะมาที่หน้าร้าน
แล้วเอาสีสเปรย์พ่นรอบรอบรถเข็นที่ใช้สำหรับขายอะค่ะ
เราก็เลยส่งทีมข่าวไปที่ร้านข้าวมันไก่ที่เกิดเรื่องเนี่ยนะคะอยู่ริมถนนหลักเมืองเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ค่ะ
เจ้าของร้านบอกว่าช่วงเกิดเหตุก็คือคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนมาหน้าร้าน

คนร้ายรูปร่างทุ่มทวมไม่สูงมากใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า
เจ้าของร้านบอกว่าก่อนหน้านี้ครึ่งเดือนมีคนมาถามหาลูกน้องที่ร้าน
แล้วบอกว่าลูกน้องคนนี้หายไปไหนเขาไปกู้เงินมา
เจ้าของร้านบอกว่าไม่รู้เหมือนกันเขาก็ลาออกไปเดือนกว่าแล้วนะ
ก็เลยเชื่อว่าสงสัยคนร้ายมาพ่นสีข่มขู่ที่ร้าน
ประเด็นลูกน้องเก่าของที่ร้านไปกู้เงินนอกระบบ
แล้วไม่ยอมใช้หนี้แน่เลย
ก็ทางร้านก็กลายเป็นต้องยังไงอะคะรับเคราะห์แทนหรือยังไงอะคะ

เพราะว่าพ่นข้อความแบบนี้ร้านก็เสียชื่อเพราะเป็นข้อความด่า

แล้วคือเจ้าของร้านบอกว่าเจ้าของร้านเองไม่เคยไปยืมเงินใครนะ
ไม่เคยไปมีปัญหากับใครด้วยนะคะ
ผลนึงว่ามีคนมาถามหาลูกน้องที่ว่าอยู่ข้างเถียงกันนะนะ
มาถามหาว่าคนนี้หายไปไหนว่าไปกู้เงินเข้ามา

เราก็เลยบอกว่าเราไม่รู้นะเพราะเราไม่รู้จริง
คือคนที่เขาถามหานี่เคยทำงานที่นี่
ใช่ไปทำงานที่นี่แล้ว

ออกไปได้ประมาณเดือนกว่าแล้ว อ๋อ
คิดว่าประเด็นน่าจะมาจากคนนั้นหรือเปล่า

แต่ว่าถ้าว่าเรื่องของส่วนตัวไม่มีกับใคร
เจ้าของร้านข้าวมันไก่ยืนยันว่าปัญหาส่วนตัวไม่มี

แบบนี้ซวยเลยได้รับความเสียหายยืนยันว่าจะเอาเรื่องนะคะ
ก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานใช่ไหมคะ
ก็ไปแจ้งความสพเมืองสุรินทร์แจ้งความเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจบอกว่าก็เดี๋ยวจะไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดตัวอื่นนะคะ
ตามเส้นทางที่คนร้ายขี่มาแล้วก็เส้นทางที่หลบหนี
เพื่อจับคนร้ายมาดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ